มาดูอีกหนึ่งพาดหัวนะฮะ
จ่อส่งฝากขังสาวปวสมือมีด
ถูกชายบอกเลิกก็เลยแทงอกแฟนดับ

ก็อ้างว่าเพราะผู้ชายเอามีดออกมาก่อน
ตัวเองก็เลยป้องกันตัวแล้วก็ใช้มีดนั้นแหละครับ
แทงเข้าไปที่หน้าอกของผู้ชายจนเสียชีวิตนะครับ
เป็นเหตุการณ์เรื่องราวความรักเกิดขึ้นอีกแล้ว
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูเข้าปั๊มหัวใจ
เพื่อช่วยชีวิตของนายพีรพลพุ่มจำปาอายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาปวสชั้นปีที่สองของโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่ง
ย่านมีนบุรีหลังจากถูกแฟนสาวก็คือ
นางสาวสุพรรณสายางสุกอายุสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นแฟนสาวใช้อาวุธมีดพกแทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็ทำให้นายพีรสินนอนหายใจรวยริน
อยู่ริมถนนภายในซอยสันติศุกร์ย่านถนนรามอินทาเจ็ดสิบห้า
แต่สุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยยื้อชีวิตนายพีรสินได้
เพราะถูกแทงเข้าที่จุดสำคัญเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ขณะนั้นเองนะครับนางสาวสุพรรณสาแฟนสาวก็มีอาการคลุ้มคลั่ง
คือร้องไห้โวยวายด้วยความเสียใจตลอดเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือแฟนนุ่ม
พร้อมกับมีท่าทีอ้อนวอนว่าอยากจะขอตายตามแฟนนุ่มตลอดเลย
คือบอกเจ้าหน้าที่บอกญาติว่าปล่อยปล่อยอยากจะตายอยากจะตายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยล็อกตัวไว้เพื่อให้สงบสติอารมณ์
ก่อนจะคุมตัวไปสอบสวนที่สนคณะยาว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เวลาประมาณตีหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายพีรสินผู้ตายและก็นางสาวสุพรรณสาเนี่ย
ทั้งสองคนเพิ่งจะคบหาดูใจกันได้ไม่กี่เดือน
ช่วงเวลาเกิดเหตุนายพิรสินขี่รถจักรยานยนต์มารับนางสาวสุพรรณสา
ที่บ้านพักในซอยบรามอินทาหกสิบเจ็ดเพื่อไปทานอาหารด้วยกัน
เลี้ยวเข้ามาภายในซอยรามอินทาเจ็ดสิบห้าช่วงกลางซอย
ทางนายพิรสินตัดสินใจบอกเลิก บอกเลิกนางสาวสุพรรณษา
ทำให้ทั้งสองคนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงจึงจอดรถพูดคุยกัน
ซึ่งจากคำให้การของนางสาวสุพรรณสา นางสาวสุพรรณสาอ้างว่ามีปากเสียงกัน
แล้วก็นายพีรสินแฟนนุ่มจะพยายามเข้ามาทำร้ายร่างกายตัวเธอก่อน
ทำให้มีดพกที่ตัวเธอเองพกติดอยู่ในมือพกติดตัวมา
เอาแทงเข้าไปที่หน้าอกนายพีรสินโดยที่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนางสาวสุพรรณสาหน่อยครับ
ไปไหนแล้ว เขาจะมารับหนูไปกินข้าวที่บ้าน

หนูมีปัญหากันมาอยู่แล้ว

หนูไม่ได้ปากค่ะจังหวะเขาเหมือนจะต่อยหนู

หนูไม่ได้ตั้งใจทำเขาหนูอยากไปดูเขา
คือฝ่ายหญิงนางสาวสุพรรณสาบอกว่าฝ่ายชายก็ชักมีดออกมา

ใช่ค่ะคือทั้งคู่เนี่ยมีมีดพกอยู่แล้วก็พกติดตัวเป็นประจำ
เพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยไงว่าต่างสถาบันจะมาทำร้าย
พอฝ่ายชายชักมีดออกมาก่อน
ตัวเธอเองก็เลยชักมีดออกมาป้องกันตัวเหมือนกัน
แต่ฝ่ายชายยังพยายามเดินเข้าหา
เธอก็ได้ใช้มือทั้งสองข้างผลักไปด้านหน้าแล้ว
ส่วนมือขวาที่ถือมีดอยู่เนี่ยมันก็พลั้งแทงเข้าไปกลางอกของฝ่ายชายเลย
ที่ฝ่ายหญิงจะประคองร่างของผู้ชายลงนอนกับพื้น
วิ่งไปเรียกแท็กซี่และโทรหารถพยาบาลให้มาช่วยเหลือนะครับ
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมพบ
นายพีรสินกับนางสาวสุพรรณสาเคยมีปากเสียงกันมาก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้ง
และเคยมีครั้งหนึ่งที่นางสาวสุพรรณสาพยายามใช้อาวุธมีดเล่มเดียวกันนี่แหละ

และจากข้อมูลของครอบครัวของนายพิรสินผู้ตาย
บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมาระบายให้คนในครอบครัวฟังบ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่ปล่อยให้ฝ่ายชายไปไหนเลยทำอะไรเลยนะครับ
แต่ว่าทางญาติก็ไม่คาดคิดว่านายพีรสินจะมาจบชีวิตลงจากน้ำมือของแฟนสาวตัวเองนะครับ
คือตอนนี้เพื่อนของนายพีรสินผู้ตายเนี่ยนะก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วย
คือเขาบอกให้ข้อมูลแบบนี้ว่าทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนางสาวสุพรรณสาเนี่ยนะคือพูดจาแข็งกระด้างอะ
ญาติแล้วก็เพื่อนของทางด้านนายพีรสินไม่ค่อยมีใครชอบหรอก
แล้วเพื่อนนายพีรสินเขาก็คิดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นอุบัติเหตุสี่สิบ
แล้วเป็นการรุมทำร้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้คุณ
เนื่องจากนางสาวสุพรรษาตัวเล็กน่าจะไม่มีแรงที่จะแบบแทงขนาดนั้นนะคะ
จะไปสู้กับผู้ตายได้ยังไงเพราะว่าผู้ตายรูปร่างใหญ่กว่า
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่า

เรื่องนี้ต้องติดตามเรื่องของคดีนะครับ
งั้นนะนอกจากเธอจะตกเป็นจำเลยในทางกฎหมายแล้ว
อาจจะตกเป็นจำเลยของสังคมต่อไปอีกนะครับตำรวจคุมตัวนางสาวสุพรรณษาไปทำแผนชี้จุดประกอบคำให้
บริเวณที่เกิดเหตุจุดแรกก็คือทางเข้าปากซอยรามอินทราเจ็ดสิบห้าที่บอกว่าทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในซอยเพื่อเคลียร์ปัญหารักจุดต่อมาเข้ามาในซอยประมาณร้อยเมตร
จุดที่ผู้ตายขี่รถมาจอดริมถนนแล้วก็ทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันนางสาวสุพรรณสาก็พลั้งมือใช้อาวุธ

แล้วก็ถูกแทงเข้าใส่ร่างกายของผู้ชายนะครับ
บริเวณราวนมซ้ายแล้วก็พยายามวิ่งไปเรียกแท็กซี่หน้าปากซอย
เพื่อนำแฟนไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าแฟนเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
อกจากนี้นางสาวสุพรรณสาบอกว่ารู้สึกเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไปเพราะไม่ได้ตั้งใจ
และอยากขอโทษกับครอบครัวของแฟนนุ่มด้วยนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจตรีธีวริศธราธนธราธนการสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานคันนายาวนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับแฟนสาวทะเลาะกัน
เรื่องที่ผู้ชายเนี่ยขอบอกเลิกแต่ผู้หญิงก็ไม่ยอมนะครับ
จนเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
โดยนางสาวสุพรรณสาถูกแจ้งดำเนินคดีรวมสองข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งวันนี้ตำรวจจะควบคุมตัวนางสาวสุพรรณสาไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับ